ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอ
ให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุด

เกมต่อชีวิต

นี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

ความฝันของพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็คือ
อยากเห็นลูกหลานอยู่กันอย่างสุขสบาย
ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นครอบครัว
แต่หากวันนี้ลูกหลานยังลำบากยังขัดสน
ยายคนนี้ก็พร้อมที่จะสู้ไปกับลูกและหลาน
ไม่ว่าร่างกายจะโรยราสักเพียงใด
เพื่อความฝันที่เป็นจริงในสักวัน
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันเลยครับ
ปีนี้ยายก็อายุแปดสิบ

ก่อนตายอยากเห็นลูกหลานอยู่ดีกินดีมีความสุข

มีบ้านอยู่ให้พร้อมหน้าพร้อมตาทั้งครอบครัว
วันนั้นยายคงมีความสุขมากที่สุด
ฉันชื่อยายเสยทุกวันนี้ฉันขายขนม
ก็ไปเข็นทั่ว
เข็นไปเรื่อยตรงไหนว่างแม่ค้าไม่อยู่ฉันก็จอดได้
ตั้งแต่หกโมงเช้ายันถ้ามันไม่หมดเขาหกโมงครึ่ง
เวลาเข็นข้ามถนนบางทีฉันจะผ่าไฟแดง
เพราะว่าทางนี้มันใกล้หน่อยฉันก็กลัวตำรวจจับ
มองซ้ายมองขวาเขาไม่มีก็ค่ะ
เวลาไปขายนะมีปัญหากับลิงมากวิ่งกระโดดเกาะ
ฉันก็สงสารนะลิงเขาก็อดอยากมากนะ
ส่วนหลานฉันกลับมาจากโรงเรียนก็มาช่วยขาย
หนูเป็นหลานยายสาลีค่ะแม่หนูเป็นลูกสาวของยายค่ะ
แม่หนูเขามาให้ยายเลี้ยงค่ะ
พ่อเขาก็ไปไหนไม่รู้ค่ะเขาแบบหนูไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลยค่ะ
วันเสาร์อาทิตย์ค่ะหนูก็ไปรับจ้างร้านข้าวมันไก่ค่ะ
เวลาหนูไปทำงานหนูก็จะเก็บตังค์ไว้จ่ายค่าเทอมอะค่ะ
พอประมาณบ่ายสองก็ช่วยเขาเก็บร้านจนเสร็จ
จากนั้นหนูก็มาช่วยยายขายขนมต่อค่ะ
ทุกวันนี้ฉันก็อยู่กับหลานสาวชื่อพีชเลี้ยงมาตั้งแต่เกิด
เช่าบ้านอยู่เนี่ยเพราะอยู่ในตัวเมืองนี่มันเข็นขายได้
พอช่วยเหลือตัวเองได้
ส่วนเปิ้ลเขาก็เช่าอยู่บ้านกับเมียเขานอกตัวจังหวัด
สมัยก่อนแม่สอรี่กับน้องพีชก็อยู่บ้านหลังนี้แหละ
มันห่างจากตัวเมือง สามสี่ โลอย่างเงี้ย
แม่เขาอยากค้าขาย เลยไปหาบ้านเช่าในตัวเมือง
ไปขายของมันสะดวกแล้วน้องพีชก็ไปโรงเรียนด้วยใกล้โรงเรียน

เช้าขึ้นมาตอนตีสี่หนูกับแฟนก็ได้ทำขนมโป๊งเหน่งมาส่งแม่ทุกเช้า
เลี้ยงขนมเข้าตู้จัดเลี้ยงให้แม่เรียบร้อยแล้วแม่ก็จะออกไปขาย
นอกจากเขาทำขนมมาส่งเขาก็ทำกับข้าวมาให้กินได้ทั้งวัน
เอานมมาส่งเสร็จเขาก็ไปขายตลาดนัด
ของที่ผมทำขายก็คือขนมโตเกียว
ยายเขาไปขายของตั้งแต่เช้าค่ะยันเย็นอย่างนี้ค่ะ

วันไหนเหลือเยอะนะคะยายเขาก็บอกว่าแบบ
เนี่ยอย่าไปบอกลุงเปิ้ลนะว่าเหลือเยอะ
เขากลัวลุงเปิ้ลเครียดอะค่ะ
ว่าแบบขายไม่หมดแล้วก็แบบไม่มีตังค์จ่ายหนี้ค่ะ
บางวันลุงเปิ้ลก็จับได้บางวันก็จับไม่ได้ค่ะ อันแน่ซ่อนอีกแล้ว
ฉันขายของตั้งแต่หกโมงเช้ายันหกโมงเย็นก็เหนื่อยอยู่
มือไม้ก็เริ่มจะชา
แต่ต้องทนทำไหนจะค่าเช่าบ้าน

ฉันก็ทนอยู่ไม่ได้
กลัวว่าจะนอนติดเตียงฉันหยุดไม่ได้
มันไม่พอใช้เป็นหนี้เป็นสิน
ครอบครัวผมก็มีหนี้หนึ่งหมื่นบาท
ต้องส่งรายวัน วันละสี่ร้อย
มาลงทุนมาขายขนม
มันขายไม่ดีหมดทุน
แม่สาลีก็ไปยืมเขามา
อีกช่วยลูกอีกกลัวลูกจะไม่มีเงินขายของ
ไปกู้มาอีกหมื่นห้าส่งวันละหกร้อย
ทุกวันนี้ฉันก็เป็นหนี้เขาต้องส่งเขาวันละพัน
แกเข็นรถไปขายตลาดสายตาแกก็ไม่ค่อยดี

เคยเข็นรถเขาไปขายตรงตลาดบนเมืองอะตกท่อลงไป
ขาบวมฉันก็ไม่ได้บอกลูกฉันกลัวลูกเขาเป็นห่วง
คือว่ากลัวเขาจะเสีย กำลังใจไม่อยากให้เขาทุกข์
ตอนแกตกหลุมเนี่ยแกไม่บอกเลย ก็ต้องรีบพาแกไปหาหมอ
แม่แก่แล้ว ทำไมให้แม่ขายของ
แล้วก็เป็นห่วง จะทำไงได้

แม่เขาก็เป็นห่วงว่าผมมีหนี้สินอยู่
อยากจะช่วยก็เลยแม่ก็ต้องออกขายของด้วย
เขาบอกว่าเขาไม่อยากเป็นภาระของหนูสองคน

ทุกวันนี้ยายอยากมีเงินสักก้อนหนึ่งซื้อบ้านสักหลังอยู่
ให้พร้อมหน้าพร้อมตาทั้งครอบครัว

เพราะตัวหนูเองหนูก็ไม่มีแม่

ยังแบบมาเข็นของขายอยู่เลยอะค่ะ

จะแบบส่งหนี้แล้วก็ส่งหนูเรียนอีกอะค่ะ

อยากให้เขาไม่ต้องมาทำงานหนักแบบนี้ค่ะ
ให้แม่ค้าขายอะไรอยู่กับบ้านไม่ต้องไปไหน

ลบบุรีนะครับ สวัสดีครับยาย สวัสดีทุกคนครับ ยายยาย

ขายที่ไหนอะ ขายเดินขายทั่วใส่รถเข็นขาย
ยายขายขายกี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่หกโมงเช้าขนมมาส่ง

อยู่หกโมงครึ่งถึงทุ่ม
อย่างไรผ่านไปผ่านมาช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับ
เพราะว่ายายจะได้ไม่ต้องเก็บแอบไว้ในใต้รถอีกนะครับ

วันนั้นน่ะเดินเข้าไปวันนั้นแม่ออกสาย
ก็เลยเดินเข้าไปดูกันว่าเออแม่เป็นไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้เนาะ

นี่ทางนี้ก็เดี๋ยวแม่ผมเอาน้ำให้
เปิดตู้เย็นมาไอ้ย่าเต็มเลย

ก็บ่อยนะ เราก็จะไม่รู้ไม่เห็นมั่ง

กลัวลูกจะไม่มีเงินใช้หนี้

ฉันกู้มาให้ลูกชายหมื่นห้าลงทุน
แต่ยายอะยายยายก็คือใช้ชื่อของยายเนี่ยไปกู้มา
ซึ่งพี่เปิ้ลเนี่ยไม่ได้รับรู้นะครับคุณผู้ชม
เพราะว่าเห็นว่าลูกหมุนเงินไม่ทัน

เป็นเหตุที่แม่ไม่อยากหยุดขายของ

ที่ที่คุณยายเดินไปขายอะครับ
มันเป็นท่อเขาทำท่อเอาไว้
แล้วยายรู้ไหมคะว่ามันมีมันมี
มีเข็นมาประมาณห้าปีหกปีนี้

จ้ะแต่ตอนนี้ฉันว่า
วันนั้นไปหาหมอหมอตาก็บอกคุณยาย
ทำไม่ได้นะอายุแปดสิบสี่
เปลี่ยนใหม่ไม่ได้หมดตาหมดอายุ

เพราะว่าทางเนี่ยมันเป็นทางที่ยายไปทุกวัน

ที่ไปตก ก็คือหนึ่งปัญหากุ้มใจตาก็จะบอด
และอีกอย่างหนึ่งก็หนี้สินก็ยังมี
ลูกจะอยู่ยังไงฉันจะอยู่ยังไง

คิดไปตกพวดลงไป
พอดีมีคนเขาแถวนั้นเขาลงเฟซกัน

ตอนนี้ลูกรู้ข่าวได้ยังไง

ก็เสียใจครับ ก็รีบมาหาแม่

แกกลัว เราจะเปลืองเงิน

สองคนผัวเมียเนี่ยคือไปขายที่ตลาดนัด

เปิ้ล โป๊งเหน่งด้วย สามอย่าง โป๊งเหน่งด้วย

ค่ะ

ไม่ได้ติดต่อมา

ค่ะ ก็ต้องอดทน

ครัวคนอื่นนะคะ
อย่างแบบเพื่อนเขามีครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาใช่ไหมคะ
แต่ว่าหนูไม่มี หนูก็ต้องหาเลี้ยงตัวเองอะค่ะ
จ๋าถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิต
ยายจะเอาเงินไปทำอะไรก่อนเลยอันดับแรก ใช้หนี้เขาให้หมดก่อน
อันนี้เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่เรื่องที่สองคืออยากอยู่
รวมกันเดี๋ยวน้ำผิดไม่มีเพราะตอนนี้อยู่คนละที่
ขอให้ฝันของยายเป็นจริงนะและขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดนะครับ
คุณผู้ชมครับเพราะความรักเพียงคำเดียว
ที่ทำให้ลมหายใจที่ยังเหลืออยู่ขอสู้ต่อเพื่อครอบครัว
เรามาเป็นกำลังใจให้กับคุณยายสาลีและครอบครัวนะครับได้พิชิตโจทย์ให้ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
และวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของคุณยายสาลี
จากจังหวัดลบบุรีนะครับจะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
วันนี้เตรียมตัวมาดีไหมครับคุณยาย คุยกันมาแล้วนะ เตรียมตัวมาค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะวันนี้ทำให้เต็มที่นะครับ
วางเรื่องให้ดีเท่านั้นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วขอเชิญคุณยายสาลีมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ยายครับคำถามมีด้วยกันห้าเรื่องในห้าเรื่องเนี่ยยายมั่นใจเรื่องไหน
ยายตอบเรื่องนั้นนะครับถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

นี้เรื่องที่หนึ่งแพนเค้กเรื่องที่สองวังนารายเรื่องที่สามดาวพระศุกร์
เรื่องที่สี่บ้านของเราเรื่องที่ห้า ร้องได้ให้ล้าน วันอะไรคะ
เรื่องวังนารายครับ
ยายครับบ้านเราอยู่ใกล้กับวังนารายหรือเปล่าครับ ไม่ไกลค่ะแต่อยู่ตลาดบนเมือง
ยายพอที่จะทราบประวัติของวังนารายคร่าวบ้างไหม พอได้มั้งนิดหน่อย
ที่ผมถามประวัติเนี่ยนะครับจริงแล้วเนี่ยแม้แต่กระทั่งหน้าวังเนี่ยนะครับ
เขาจะมีแผ่นป้ายที่เขียนประวัติของวังเนี่ยติดเอาไว้เลย
คำถามอยู่ที่วังนารายนี่แหละครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
วังนารายสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายมหาราช
เมื่อปีพศสองพันสองร้อยเก้าสำหรับใช้เป็นที่ประทับล่าสัตว์
ออกว่าราชการและต้อนรับแขกเมือง สถานที่แห่งนี้ก็หมดความสำคัญและถูกปล่อยทิ้งร้าง
วังนารายได้รับการบูรณะฟื้นฟูอีกครั้งในรัชกาลใด
ตัวเลือกที่หนึ่งรัชกาลที่สี่
ตัวเลือกที่สองรัชกาลที่ห้า
ตัวเลือกที่สามรัชกาลที่หก
ตัวเลือกที่สี่รัชกาลที่เจ็ด
ยายไม่เคยรู้ประวัติวังนารายณ์เลย
ยายเจอโจทย์ข้อนี้ยายกำลังเลย
เชียร์ให้ยายตอบถูกด้วยนะจ๊ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งรัชกาลที่สี่ค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งรัชกาลที่สี่ครับ
ยายจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ให้เปิ้ลมาเลือกทำขนมเค้ก
เลือกเรื่องไว้ด้วยเลยนะ
ให้พี่เปิ้ลมานะครับ ให้พี่เปิ้ลขึ้นมานะเหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องนะครับ
คือเรื่องแพนเค้กเรื่องดาวพระศุกร์เรื่องบ้านของเราเรื่องร้องได้ให้ล้าน
เอาเรื่องเปิ้ลแพนเค้ก
เปิ้ลแพนเค้กนะครับ เอาเรื่องเปิ้ลแพนเค้กนะครับ
น่ารักดี ขอเชิญพี่เปิ้ลมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เปิ้ลแพนเค้ก

ตัวแพนเค้กเราอร่อยไหมอร่อยครับ

ตลาดนัดเขาแก้วกับตลาดนัดโคกตุม
ไปเลือกซื้อกันได้นะครับแล้วก็ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับ
อย่าเดินผ่านเฉยนะครับขอร้องพร้อมไหมครับพี่เปิ้ล
พร้อมครับ ครับผม แพนเค้กนะ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์
สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ ก็ประมาณอย่างเงี้ยนะพี่นะครับผม
แต่เดี๋ยวเราต้องใส่ไส้นะครับวันนี้นะผมจะให้ทำแพนเค้กนะครับ
มันมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสามไส้เนี่ยไส้ละสองกล่อง
พี่ต้องการผู้ช่วยไหม ถ้าต้องการผู้ช่วย ต้องการครับ
ใครจะเป็นผู้ช่วยดีครับเป้าพี่เป้าเชิญครับ
ทำแพนเค้กจำนวนหกกล่องภายในเวลาสามนาที
ผมขายแพนเค้กมา สามสี่ ปี ขายกล่องละ ยี่สิบ บาท
และผมทำเร็วคิดว่าได้แน่นอนครับ พร้อมครับ พร้อมไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ไปฝั่งนู้นก็ได้ไปช่วยกันแกะฝั่งนู้นก็ได้

เร็ว

เวลาดีเวลาดีไปไปไปไป
เร็ว
เหลือสีเขียวสีเขียวแล้วครับไปเลยไปเลยพอแล้ว
แดงพอแล้ว แปะ พอแล้วแปะเลยแปะเลย ปิดไฟพอแล้วครบแล้ว
ลองคำนวณดูสิ ว่าหกกล่องนี้เราให้เวลาว่าสามนาที

เอาละพี่จ๋าก็ขอให้ภารกิจนี้สำเร็จนะครับสองคนผัวเมียนะ
ทำได้แล้วขอขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับไปครับไปล้างไม้ล้างมือครับไปแล้วไปลุ้นกัน
เปิ้ลยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

เป้านะแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่เป้าขึ้นมาต่อชีวิตครับ

ดาวพระศุกร์เรื่องบ้านของเราเรื่องร้องได้ให้ล้าน

ขอเชิญพี่เป้ามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จริงแล้วบ้านของเราหลังนี้อยู่มากี่ปีแล้วครับ

แล้วในภาพนี้เป็นที่นอนของใครครับ

เอาล่ะแต่ว่าพี่เป้าก็ยังพอรู้เลยใช่ไหมล่ะครับว่าเป็นที่นอนของแม่นะ
แล้วหมอนด้านบนนั้นคือหมอนของใครครับ

คำถามอยู่บนปลอกหมอนใบนี้แหละครับแล้วก็ลวดลายบนนั้นแหละครับ
ไม่มีรูปผลไม้ชนิดใด
ตัวเลือกที่หนึ่งกล้วย
ตัวเลือกที่สองสตอเบอรี่
ตัวเลือกที่สามแอปเปิ้ล

เราก็เคยเข้าไปบ้านแม่บ่อยอะขนมไปส่ง
แต่เราก็ไม่เคยสังเกตหมอนของแม่เลยว่ามีอะไรบ้าง
พอคำถามนี้มาเราก็อึ้งเหมือนกัน
เราก็มั่นใจห้าสิบห้าสิบเราก็พยายามสู้
ตอบข้อสี่ตัวเลือกที่สี่ค่ะส้ม
ตัวเลือกที่สี่ส้มครับ
เอาล่ะเหลืออีกหนึ่งข้อครับนั่นก็คือน้องพีชนะครับ
เป้าจะเลือกเรื่องไหนให้น้องพีชขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่อง
คือเรื่องดาวพระศุกร์และเรื่องร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้านนะครับขอให้โชคดีครับ
เชิญน้องพีชมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พีชได้เคยดูรายการร้องได้ให้ล้านไหมลูก
ดูทุกเสาร์อาทิตย์เลยค่ะ ชื่นใจแทนป่านุ่มและคุณเป๊กกี้ด้วยนะครับ
หนูต้องรีบดูนะลูกป่านุ่มแกอายุเยอะแล้ว

ก็คือดูร้องได้ให้ล้านเสร็จแล้วก็เป็นเกมต่อชีวิต

เขาจะมีโครงการพิเศษก็คือร้องได้ให้บุญนะครับ
ที่จะเชิญเหล่าศิลปินดารานะครับมาร่วมร้องเพลงทำบุญนะครับ
เอาละคำถามก็อยู่ตรงนี้แหละ
พร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
นักร้องคนใดที่ยังไม่เคยมาในรายการร้องได้ให้ล้าน
ในโครงการพิเศษร้องได้ให้บุญ

หนูชอบดูร้องได้ให้ล้านกับคุณยายค่ะ
หนูเพิ่งดูได้ไม่นานนี้ค่ะ
แต่ว่าแคมเปญร้องได้ให้บุญ
หนูยังไม่เคยติดตามเลยค่ะ

ตัวเลือกที่สี่ค่ะ เปิ้ลปทุมราช
ตัวเลือกที่สี่เบิ้ลปฐุมราชครับ

ว่าครอบครัวของคุณยายสาลีจากจังหวัดลบบุรีนะครับ
จะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งหมดเลยสี่ข้อ
แล้วคว้าเงินทุนสูงสุดเลยหนึ่งล้านบาทกลับไปได้หรือไม่

คุณผู้ชมครับต่อไปนี้นะครับ
จะเป็นวินาทีที่ตัดสินอนาคตครอบครัวของคุณยายสาลีนะครับ

ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เรายังมีของขวานสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา

จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ภายในตู้โบนัสนั้นจะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

มีแต่ได้กับได้จะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้นเองนะครับ

แต่ที่แน่มีรอยยิ้มและความสุขกลับไปแน่นอนครับ
ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะครับ
จากเรื่องร้องได้ให้ล้านครับ
แม่หนูเป็นลูกสาวของยายค่ะ
แม่หนูเขามาให้ยายเลี้ยงค่ะ
เสาร์อาทิตย์ค่ะหนูก็ไปรับจ้างร้านข้าวมันไก่ค่ะ
จากนั้นหนูก็มาช่วยยายขายขนมต่อค่ะ

อยากให้เขาไม่ต้องมาทำงานหนักแบบนี้ค่ะ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
นักร้องคนใดที่ยังไม่เคยมาในรายการ

ในโครงการพิเศษร้องได้ให้บุญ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

ยายก็ฝันว่า ก่อนตายอยากเห็นลูกหลานอยู่ดีกินดีมีความสุข
ไม่มีหนี้สิน มีบ้านอยู่ให้พร้อมหน้าพร้อมตาทั้งครอบครัว
วันนั้นยายคงมีความสุขมากที่สุด
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
วังนารายได้รับการบูรณะฟื้นฟูอีกครั้งในรัชกาลใด
ตัวเลือกที่หนึ่งรัชกาลที่สี่ค่ะ

วังนารายนะครับได้รับการบุรณฟื้นฟูขึ้นมาอีกครั้งในราชการที่สี่นะครับ
เอาละฮะตอนนี้ทำไปได้แล้วสองข้อนะครับ
ครอบครัวของคุณยายสาลีจากรบบุรีได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องแพนเค้กครับ

ก็เคยขอร้องแกนะให้แกหยุดขายของ

ตอนแกตกหลุมเนี่ยแกไม่บอกเลย
ต้องรีบพาแกไปหาหมอ
แม่แก่แล้วทำไมให้แม่ขายของ

เราไม่มีเงิน และโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
แพนเค้กจำนวนหกกล่องภายในเวลาสามนาที
มาลุ้นกันว่าพี่เปิ้ลทำได้หรือไม่ได้ครับ

ให้ว่าสามนาทีใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับสามนาทีสิบวินาทีครับ
ตอนนี้ครอบครัวของคุณยายสาลีนะครับได้รับทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตสองดอก

หนึ่งข้อสุดท้ายนี่แหละครับ ก็คือเรื่องบ้านของเราครับ
แม่สาลีก็ไปกู้มาอีกหมื่นห้า ช่วยลูกอีกกลัวลูกจะไม่มีเงินขายของ
หนูก็รักเขาเหมือนแม่หนูเองเพราะตัวหนูเองหนูก็ไม่มีแม่
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือบนหมอนใบนี้ไม่มีรูปผลไม้ชนิดใด
ตอบข้อสี่ตัวเลือกที่สี่ค่ะส้ม ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก

คงไม่รู้แน่เลยรู้ไหมลูก

เอาละฮะบนหมอนใบนี้ไม่มีรูปกล้วย
ครอบครัวของคุณยายสาลีจากลบบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
หมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก
อย่างที่บอกครับว่ายังมีโบนัสหลังตู้รออยู่นะครับ
ครอบครัวเราได้สิทธิ์เลือกกุญแจสองดอกด้วยกัน
พีชเล็งดอกกุญแจไว้ก่อนนะลูก
แล้วก็เล็งไปที่แม่กุญแจว่า
ดอกที่เราเลือกมันน่าจะสัมพันธ์กับตู้ใบนี้แน่
แต่ตอนนี้ต้องเลือกก่อนว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
กุญแจแต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นยี่สิบวินาที

ถ้าพร้อมแล้วไขครับ

ไม่ออกเลย
ครบสี่ตู้เลยอะ
พี่เป้าไป

ครับ

โบนัสหลังตู้หมายเลข๓
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

หลังตู้นั่นก็คือ หนึ่งหมื่นบาทอยู่ตู้แรกเลย เพราะฉะนั้นหมายเลขสองนั่นก็คือ
ห้าพัน
และตอนนี้นะครับครอบครัวของคุณยายสาลีจากจังหวัดลบบุรีนะครับ
ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตนะครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
พร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
คุณผู้ชมครับครอบครัวเป็นแรงผลักดันให้หัวใจเราต่อสู้ไปได้จริงนะครับ
เรามาช่วยกันเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันเพื่อครอบครัวของคุณยายสาลีได้มีฝันที่เป็นจริง
ผมขออนุญาตคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนฝากครอบครัวของคุณยายสาลีไว้อีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
ถ้าเผื่อว่าใครที่พอที่จะมีกำลังในตอนนี้เราคงต้องช่วยกันแล้วล่ะครับ
ช่วยครอบครัวของคุณยายอีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับขอบพระคุณล่วงหน้าครับ
แต่ช่วงเวลาแห่งความสุขยังไม่หมดเท่านี้ครับ
เพราะยังมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ท่านเล็งเห็นถึงความทุกข์ยากลำบากของครอบครัว
และพร้อมที่จะช่วยต่อเติมความสุขและกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณยายมากขึ้นนะครับ
ขอเชิญพี่นวัดอิสระไกรศีลครับ

ต้องให้กำลังใจคุณแม่นะสู้ๆสิ่งสำคัญที่สุดคือลมหายใจของเราถูกไหม

ใดที่เรายังมีลมหายใจเมื่อนั้นเรายังคงเป็นผู้ชนะเสมอ
และวันนี้ผมไม่มีอะไรจะให้นะครับ นิดหน่อยให้เพิ่มไปให้ครอบครัวคุณแม่
เพื่อเอาไปใช้ในสิ่งที่จำเป็นมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทครับ สู้
นะครับยายอยากจะกล่าวอะไรเชิญเลยครับ
ขอบคุณในรายการนี้มาก เพราะว่ายายก็จะเอาไปใช้หนี้ ที่เป็นหนี้เขาอยู่ค่ะ
กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกคนและคนในครอบครัวนะครับ
วันนี้ครอบครัวของคุณยายสาลีจากจังหวัดลบบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ
บาทพร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
ขอบคุณครอบครัวของคุณยายสาลีจากลพบุรีมากนะครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนนะครับ
ไปเถอะพี่ สวัสดีครับ
สี่ห้าปีที่แล้วค่ะก็ไปพบว่าเป็นมะเร็งเต้านม
ร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงค่ะอ่อนเพลียค่ะ
ก็ไม่ได้หยุดงานกลับไปทำงานอยู่ทุกวันค่ะ
หยุดงานไม่ได้ค่ะเพื่อความอยู่รอดของครอบครัว

จำนวนยี่สิบฟองภายในเวลาสามนาที
ทำได้หรือไม่ได้ครับ ได้ได้ได้ได้ได้